เรื่องนี้ดูคลิปกันเต็มหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ที่คุณนัทพงศ์ให้ดูไปก่อนที่จะปิดเบรกเนี่ยนะคะ
แท็กซี่ที่มีปัญหากับผู้โดยสารหัวร้อนจริงค่ะ
คือไม่ได้ทอนเงินให้กับผู้โดยสารแล้วเขาไม่มีเงินทอน
แล้วก็เลยเป็นประเด็นโอ้โหถกเถียงกันนะคะ
ผู้โดยสารเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ค่ะ
ก็หนูให้ตังค์พี่ดิเนี่ย แล้วมึงถ่ายคลิปกูทำไมเพื่ออะไร กูก็ถ่ายมึงเหมือนกันน่ะมา ก็ถ่ายดิเนี่ยหนูให้ตังค์พี่อะ
พี่ทำไมต้องโวยวายใส่หนูอะ
หนูไม่ได้เสียมารยาทกับพี่นะพี่มาขึ้นเสียงกับหนูทำไม

หนูขึ้นรถหนูจะรู้ไหมพี่มีตังค์ ไป
พี่มีตังค์ย่อยทอนทอนหรือไม่ทอนอะ คือมันโอน ไม่ได้ ไปเพราะ กล้องในรถกูบันทึกไว้หมดบันทึกไว้หมด มึงพูดไป เลย บัน
ทึกเลย หนูไม่แคร์ว่าหนูไม่ผิด หนูเป็นผู้โดยสารเนี่ยหนูขึ้นมาเนี่ย เนี่ยดูที่ดู เอาไป
นี่แหละค่ะคือเรื่องเงินทอนนะคะก็ไม่รู้ว่าแท็กซี่คันนี้เนี่ยเงินทอนไม่พอหรือหาทอนไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ ผู้โดย ครับ
สารทวงเงินทอนก็หัวร้อนแบบนี้ค่ะขึ้นเสียงตะคอกแล้วก็สุดท้ายปาเงินทอนใส่ผู้โดยสารแบบนี้เขาก็อัดคลิป
คลิปพี่ก็อัดบ้างนะคะเป็นพฤติกรรมเกรี้ยวกราดที่ ผู้โดยสารก็บอกโหทำไมกล้าทำถึงขนาดนี้เห็นเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวหรือเปล่านะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับคุณจีระโรธคนขับแท็กซี่คันนี้ค่ะ ก็คือคือจริงๆพอคลิปนี้พอโพสต์ออกไปเนี่ยในคอมเมนต์ในคอมเมนต์ของคลิปนี้เนี่ย
คนขับแท็กซี่คันนี้เข้าไปคอมเมนต์ชี้แจงนะคะ บอกว่าเขาเข้าไปคอมเมนต์ชี้แจงบอกว่า ราคาค่าโดยสารห้าสิบเจ็ดบาท อ๋อเหรอโอ้ว่าไง
ผู้โดยสารบอกจะโอนเข้าบัญชีแต่เงินยังไม่ทันเข้าบัญชีก็จะเปิดประตูลงรถแล้วก็เลยทักท้วงบอกเงินยังไม่เข้าบัญชีเลย
ขอดูสลิปขอดูใบเสร็จผู้โดยสารก็ไม่ให้ดูแล้วก็ยังยื่นเงินแบงค์พันธุ์ใส่หน้าอีก
ใครกันแน่ที่ทำเกินเหตุก็เลยเอาหลักฐานคลิปในรถไปแจ้งความที่สอนอนะคะ
ออกมาคือเป็นคลิปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ค่ะเราไปดูคลิปนี้กันค่ะ

ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณนัทพงศ์อาการก็คล้ายกัน
แต่ว่าครั้งนี้ก็กับผู้ชายนะคะตอนนั้นปีหกสองมาจากเรื่องของการขับรถปาดหน้าแหละ
แล้วก็มีการขับตามกันมาจนจอดปะทะคารมกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็มีการร้องเรียนเรื่องนี้ไปแล้วด้วยนะคะที่กรมการขนส่งทางบก
ในคอมเมนต์เนี่ยก็มีการขุดข้อมูลออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ขนส่งประสานให้กับคนขับรถแท็กซี่ในคลิปนายจีรโรธให้เข้ามารายงานตัว

แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่าทำผิดจริงเหมือนกับที่มีคนร้องเรียนมานั่นแหละ
ตอนนั้นก็ถูกปรับนะคะห้าร้อยบาทฐาน แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
แล้วก็ถูกส่งเข้าอบรมข้อกฎหมายและจิตสำนึกให้บริการ สาม ชั่วโมง

ปีหกสองแล้วนี่ก็ปีหกห้า สามปีถัดมา
ก็ไม่รู้จะต้องไปอบรมอีกสักรอบนึงหรือเปล่านะคะ
เอาไงดีครับกรมการขนส่งทางบกฮะ
ใบอนุญาตสั่นบ้างเปล่าไม่รู้นะ